บอกเลยว่าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี

เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็จะต้องเลือกไล่เรียงตัวเลข

แต่ว่าผู้ค้าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า
เขาต้องมีวิธีการจัดเรียงตัวเลขเหล่านี้ด้วย

จะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ จะทำให้ลูกค้าดูเรียบง่ายแล้วก็ซื้อง่าย เพราะว่าถ้าถ้าเรียงสลับสลับไป
เขาจะดูไม่ออกว่าเออหลักนั้นอยู่ตรงไหนหลักนี้อยู่ตรงไหนจะตามหมวดตามหมู่เขาเขาหาอะไรเราก็จะได้ ออกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วลูกเนี่ยป้าจะบอกได้เลยว่าไม่ต้องสับสนแล้วไม่ต้องงง เราเรียงมั่วๆตัวๆไม่ได้ลูก การเย็บเรียงสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างคล่องแคล่ว
พร้อมข้อแนะนำในการเรียงสลาก
จากประสบการณ์ของนางพยอมผิวอ่อน
จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลมานานสิบกว่าปี

พร้อมอธิบายการเรียงลำดับตัวเลขบนสลาก
เพื่อให้ลูกค้าเลือกหาได้ง่ายไม่สับสนนาง
อมเล่าว่าช่วงแรกที่ยึดอาชีพนี้ยังสับสน แต่อาศัยการเรียนรู้และการสังเกตจนเกิดความชำนาญ ค่อยๆจัดเรียงจากตัวเลขน้อยไปหามาก เรียงตามลำดับไปเรื่อยๆ
ซึ่งแต่ละแถวต้องตรงกันและเป็นระเบียบ
เพื่อความสะดวกในการเลือกซื้อของลูกค้า
ที่สำคัญห้ามเรียงสลับไปมาโดยเด็ดขาด
เพราะจะทำให้งงกันทั้งผู้ขายและผู้ซื้อค่ะ
เหมือนมันยากอะยากสำหรับเรามากเลย
ระดับเริ่มต้นครั้งแรกที่เราขายนะคะ
ตัวนั้นมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเลขที่เราขายมันต้องหลักหลายร้อยฉบับ
เราสามารถทำเป็นปกหนึ่งร้อยฉบับก็จะเรียงกันมา
ถึงว่าพันฉบับคือสิบ สิบปกอะสิบหนึ่งพันฉบับใช่ไหม
ปกหนึ่งก็ร้อยฉบับแล้วก็จะเรียงมาตั้งแต่หลักศูนย์ถึงเก้า

เราก็สามารถจำตรงนี้ได้เดี๋ยวนี้เหรอ
ป้าใช้เวลาแป๊บเดียวเองอืมการชำนาญแล้วตอนนี้
บอกว่าไม่ได้มาเล่นเล่นไม่ได้มาเล่นเล่นเลยค่ะ
คนนี้ไม่มาเล่นเอากันจริงเลย
ไม่ต่างจากนางคำฟ้องกันแสนที่จำหน่ายสลากมานานกว่า สามสิบ ปี
บอกอย่างอารมณ์ดีว่าช่วงแรกกว่าจะเรียงได้เต็มแผง
และเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนั้นไม่ง่ายเลย
เพราะถ้าสลากปนกันยุ่งเหยิงลูกค้าก็จะไม่เลือกซื้อ
ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการจำหน่ายอีกด้วยค่ะ
เลี้ยงให้มันสวยๆถ้าบ่สวยเขาก็บ่ซื้อจ้ะ
เขาหาเลขบ่เห็น เน้นความสวย
แม้ว่าการเรียงสลากบนแผงให้ดูสวยงามเป็นระเบียบอาจดูง่าย
แต่เหล่าผู้จำหน่ายก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่า
ต้องใช้เวลาไม่น้อยในการฝึกหัดกว่าจะชำนาญ
ที่สำคัญความจำต้องดีแม้ว่าจะสลับอย่างไรก็จำได้ไม่มีพลาดค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน